คุณผู้ชมไปต่อกันที่นักแสดงสาวสองท่านนี้บ้างนะคะ

กำลังจะมีผลงานละครของเขา

คุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นที่จับตามองมากนะ
ไม่ใช่อะไรก่อนหน้านี้คนจับตามองแต่พี่เอขูดมะพร้าวอยู่

โชว์เซ็กซี่ตลอดนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรคราวนี้มาจ้ะมาดูที่นาวที่สานาทกันก่อนเลย
โลดแล่นในวงการเนี่ยมาแล้วหลายปีนะคะเออพักดีกับต้นสังกัดวิกหมอชิดมาตั้งแต่ก้าวแรกในวงการ
แน่นอนว่าตลอดเส้นทางบันเทิงของเธอเนี่ยที่ได้รับบทละครที่ท้าทายมามากมายหลายเรื่อง
จนมาปีนี้คุณผู้ชม ผลงานที่กำลังจะสู่สายตาแฟนๆนะอย่างละครแม่เบี้ยค่ะ นวนิยายดัง เออนี่ไง
ถูกสร้างเนี่ยปังแทบทุกครั้งเลยก็ตกมาอยู่ที่เวอร์ชั่นของเธอเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะจ๊ะ
นี่คุณผู้ชมมาดูความน่าสนใจก็คือบทนำที่เธอได้รับเนี่ยคือสาวสวยลึกลับ
เพราะว่าอะไรตอนแรกน้องนาวก็จะได้แบบว่า
เรียบร้อย โดนกระทำ ใสเรียบร้อยนะคะ
พลิกบทบาทเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ละครเรื่องนี้ยังได้ผู้จัดนะคะ
แล้วก็ไม่เท่านั้นค่ะละครเรื่องล่าสุดค่ะที่วิกหมอชิด

ถูกต้องมอบหมายให้สาวนาวใช่ไหม

สุดเลยพี่แจ๊คไม่เสียดายอยู่วงการมาเกือบสามสิบปี

อสวยไหมล่ะใส่ชุดไทยแบบนี้ยิ่งสวย
แล้วก็เมื่อบทนะคะแบบนี้ถูกนำมาสร้างภายใต้วิกหมอชิด
วิกหมอชิดเนี่ยต้องยอมรับจริงว่าฐานคนดูเขาสูง ค่ะ
ทำให้เรตติ้งสวยงามอันนี้ก็ต้องรอลุ้นดูนะจ๊

แล้วก็หากพูดถึงเรื่องนะคะ
ความสวยความหวานแบบฉบับดาราไทย
นาวทิสานาศเนี่ยเรียกว่าเป็นโมเดลของนางเอกวิกหมอชิดเลยนะ
ที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะ
ก็คล้ายกับคุณอ้ำพัชราภาแบบนี้

เรียกว่าเป็นดาราสาวที่มีของรอปังจริง
ลุ้นได้เลยนะถึงเวลาจริงเนี่ยทุกอย่างจะส่งให้สาวนาวเปรี้ยงปร่าง
บอกเลยคนนี้ไม่ธรรมดานะคะจับตา จริงอืมนะคะ
แล้วท่าทางนางน่าจะมาทางคุณนุ่นวรนุช

มาดูอีกคนนึงคุณผู้ชมคุณกรีนอัศดาพรค่ะ

คุณผู้ชมลองชิมลางงานมาแล้วหลายช่องหลากหลายรูปแบบมากนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมบทรำนำจากละครเรื่องกระเช้าสีดานี่ไงล่ะ
ส่งให้สาวกรีนมีกระแสแรงโอ้โหแบบว่าปังไม่ไหวจริง

คือเรื่องนี้เธอใจกล้ามากนะคะเพราะว่าเล่นแรงมากจริงค่ะ

ใช่เชื่อดเฉือนอารมณ์กับนางเอกสุดยอดฝีมือนะคะคุณนุ่นวรนุษย์ค่ะ
ซึ่งฝีไม้ลายมือของสาวกรีนนะคะจัดว่าเป็นนักแสดงเกรดพรีเมียมเลยค่ะ
เอาอยู่ค่ะแม้จะฟาดกับตัวแม่นะคะอย่างคุณนุ่นวรนุษย์นะคะ
ก็เรียกว่าโอ้โหเวลาเจอกันน่ะกรี๊ดเลยคนดูชอบนะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้นะคะแม้ละครจะหยุดถ่ายออกอากาศไป
เพราะว่าถ่ายทำไม่ทันนะคะแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมนะคะ
หากละครกลับมาออนแอร์อีกครั้งนะคะก็เป็นไปได้ว่าบทบาทนี้นะคะจะ
รอดูเลยยายลำนำนะคะเพราะว่าเรื่องนี้แซ่บมากจริง

ยายลำนำนะคะจะบอกว่าเสียดายจริงนะ
การออนแอร์เนี่ยมันไม่ต่อเนื่องแต่ไม่เป็นไร
ถ้าออนแอร์อีกครั้งหนึ่งขอเริ่มแต่แรกเลยได้ไหม